ส่วนที่ฉะเชิงเทราครับ ผู้ชายอายุ สิบเก้า ปีไปเที่ยวผับกับญาติผู้พี่
เขาชวนไปปกติไม่เคยเที่ยวผับหรอกนะพอออกไปเที่ยวผับครั้งนี้กำลังจะกลับบ้านแล้ว
มีกลุ่มคนขี่รถไล่ตามเขาจนรถเขาเสียหลักล้ม
ผู้ก่อเหตุลงมากระทืบทั้งตัวของผู้ตายและญาติผู้พี่เนี่ยนะฮะ
จนน่วมเลยอะเหตุการณ์นี้ตายหนึ่งคาถนนอีกคนเนี่ยมึนไม่ได้สติครับคุณผู้ชม
เจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุครับ
ตำรวจสพเมืองฉะเชิงเซารับแจ้งว่ามีวัยรุ่นโดนรุมทำร้ายจนตาย
โดนกระทืบตายคาถนนเลยนะฮะนี่คือบริเวณทางเข้าโรงแรมแห่งหนึ่ง
ถนนสุขประยูนที่ตัวเมืองฉะเชิงเซา
ในตัวเมืองเลยนะครับคุณมิ้นคุณผู้ชม เจ้าหน้าที่พากันไปตรวจสอบครับ
ปากทางเข้าโรงแรมตรงนี้เจอร่างผู้ตายอายุ สิบเก้า ปีทราบชื่อคือนายภูมิพัฒน์
นอนตายอยู่ตรงนี้เลือดออกปากและจมูกใกล้กันเจอมอเตอร์ไซค์ครับ
สีส้มก็ไม่ติดป้ายทะเบียนด้านหน้ารถฝั่งซ้ายนี่รอยถลอกยาวเลยเพราะว่ารถล้ม
และกระจกมองข้างด้านขวานี่ก็หลุดออกมาคือคันนี้นี่นะฮะ
คันนี้ที่เจอในจุดเกิดเหตุ ตายหนึ่งเจ็บอีกหนึ่ง
คนเจ็บเนี่ยเป็นญาติผู้พี่ของนายภูมิพัฒน์ชื่อว่านายกริจอายุ ยี่สิบสอง ปีครับ
นายกริจเป็นคนขี่มอเตอร์ไซค์ เขาบอกว่าตัวเขาแล้วก็ลูกพี่ลูกน้องก็คือผู้ตายเนี่ย
ภูมิพัฒน์ไปนั่งกันที่ผับแห่งหนึ่งไปนั่งชิลกันดื่มกินสังสรรค์
โดยที่ไม่ได้มีเรื่องหรือไปเขม่นกับใครในร้านพอร้านเลิกก็ชวนน้องกลับบ้าน
ขี่รถมาจนถึงบริเวณแยกบางพระถนนสายเลี่ยงเมืองฉะเชิงเทรา
กลุ่มวัยรุ่นขี่มอเตอร์ไซค์ตามมา สองถึงสาม คันแล้วตะโกนเสียงดังบอกให้เขาจอดรถ
เห็นจากกระจกข้างเฮ้ยท่าไม่ดีแล้วบิดรถหนีดีกว่า
ฝั่งนู้นเครื่องขวดใส่ครับจนกระทั่งไปถึงจุดเกิดเหตุที่ผมบอกว่าเป็นปากทางเข้าโรงแรมใช่ไหมฮะ
มันเป็นโค้งเป็นโค้งพอดีเขาเลยพยายามที่จะชะลอรถแล้วพอเข้าโค้งเนี่ย
ปรากฏว่าไปชนกับรถอีกคันที่เลี้ยวออกมาทำให้ฝั่งของคนเจ็บและคนตายเนี่ย
รถมอเตอร์ไซค์ล้มพอล้มปั๊บฝั่งคนก่อเหตุรุมกระทืบฮะทั้งเตะทั้งต่อย
จนตัวในกริจ ญาติผู้พี่มึนไม่ได้สติ เกือบจะสลบ
ส่วนตัวของภูมิพัฒน์น้องที่เขาชวนออกมาด้วยเนี่ย
โดนกระทืบจนตาย น่าเสียใจมากนะฮะตรงบริเวณจุดเกิดเหตุตรงนี้ครับ
วันนี้คุณนัทปิยชาตินักข่าวของเราลงพื้นที่ครับ
ไปได้กล้องวงจรปิดมาทั้งก่อนเกิดเหตุตอนเกิดเหตุและหลังเกิดเหตุ
ได้มาครบเลยฮะดูพร้อมๆกันคุณมิ้นคุณผู้ชมครับ
นี่ฮะ ตอนนี้ประมาณตีหนึ่งห้านาทีนะครับ
เข้าสู่วันที่ สิบหก ตุลาก็คือกลางดึกเมื่อคืนนี้
รถของผู้ตายเป็นมอเตอร์ไซค์ขับตามรถเก๋งออกมา
หลังจากดื่มกินที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งที่ตัวเมืองฉะเชิงเทรา

ติดกันจะเห็นมอเตอร์ไซค์ของผู้ก่อเหตุ
ขับตามมาสามคันแล้วตะโกนบอกเลย

รถของผู้ตายขี่มาตรงนี้นะ
มีรถยนต์ขับมานำก่อนแล้วรถผู้ตายก็ขี่มาตรงนู้น

ใช่
กำลังจะเข้ามาผ่านหน้าจอแล้วนะครับ นี่
ปรากฏว่ากลุ่มคนก่อเหตุขี่ไล่ตามมาแล้วตะโกนถาม
ขับรถแบบนี้กวนจุดเหรอไอ้จุด

หลังจากนั้นรถของผู้ตายรีบบิดหนี
จนกระทั่งไปเสียหลักบริเวณปากทางเข้าโรงแรม

จังหวะนี้นะเห็นไหมเข้าโค้งปั๊บล้มฮะ
ที่ผมบอกไงว่าคือเขาไปชนกับรถอีกคันหนึ่งที่กำลังเลี้ยว
คือเขาเองก็หนีฝั่งคนก่อเหตุมา
คือเร่งเครื่องมาแล้วชน

นี่จังหวะนี้มันลงมาจากรถกันแล้วครับคุณผู้ชม อื

นี่ฮะทั้งต่อย เตะ กระทืบครับ

ตายอย่างน่าอาณาจคาถนนตรงจุดนี้
หลังจากนั้นขึ้นมอเตอร์ไซค์บิดเครื่องหนีไปครับกลุ่มคนก่อเหตุไปกันแล้วครับบางคนไม่ใส่

ผมเชื่อว่าตำรวจเองก็คงมีในมือแล้วแหละ

ส่วนผู้ตายถูกทิ้งร่างไว้ตรงนั้นครับ
ส่วนญาติผู้พี่ที่ชวนไปนั่งเที่ยวผับด้วย

บ่ายที่ผ่านมาครับผู้การจังหวัดฉะเชิงเทรา
เรียกประชุมด่วนที่โรงพักสพเมืองฉะเชิงเทรา
ติดตามและความคืบหน้าของเรื่องนี้ต้องเร่งคลี่คลายให้ได้

เบื้องต้นคาดว่าน่าจะเป็นการก่อเหตุชิงทรัพย์

ฝั่งคนก่อเหตุน่าจะมองเห็นสร้อยคอของเขา
ในกริจใส่สร้อยคอน้ำหนักห้าบาท ห้าบาทนี่ก็เส้นใหญ่นะเส้นเป้งเหมือนกันนะฮะ โอ้โห
ใส่แล้วเด่นคุณผู้ชม เห็นใส่สร้อยคอทองคำหนักห้าบาทก็เลยคงจะตามมา ค่ะ
แล้วกระชากเอาสร้อยคอทองคำไป แต่คนก่อเหตุหารู้ไหมว่าที่กริดใส่นั้นเป็นทองปลอม
ตอนนี้ก็คงจะเพิ่งรู้ละมั้งเอาทองไปเสร็จปั๊บเนี่ยแล้วก็ทำร้ายร่างกายด้วยนะครับ
ผู้สื่อข่าวได้คุยกับนายกริจเพิ่มเติมครับนายกริจอายุ ยี่สิบสอง ปีคนเจ็บ
เขาเป็นคนขี่มอเตอร์ไซค์แล้วผู้ตายซ้อนท้ายเขาเป็นคนในหมู่บ้านเดียวกันนะ
เป็นเหมือนกับลูกพี่ลูกน้องเป็นญาติกัน ปกติตัวของกริชจะทำงานอยู่ที่บางปะกง อืม
เพิ่งจะนัดดื่มเหล้ากับผู้ตายเพราะว่าเพิ่งจะมาทำงานที่อู่ซ่อมรถในตัวเมืองฉะเชิงเทราได้ปีกว่า
พากันกลับบ้านออกมาจากร้านแค่เจ็ดร้อยเมตรมาถึงหน้าวัดบางพระกลุ่มคนก่อเหตุตามมา
นั่นก็คือภาพวินาทีอีกจุดหนึ่งที่เราเห็นว่ามอเตอร์ไซค์เขาล้มนั่นแหละฮะ ก่อนที่จะถูกรุมกระทืบ
ยืนยันว่าเขาไม่ได้มีเรื่องกันมาก่อนลองฟังคำยืนยันจากกริชฮะ
ไม่รู้จักกันกับพวกนี้เลยเพราะว่าต่างคนต่างทำงานคนละที่
นานมาหากันทีสองสามเดือนมาหากันทีอย่างเงี้ยถ้ามาก็มานั่งเล่นกินอะไรแถวเนี้ยประจำ แล้วพี่ที่ขับรถแจ๊สที่เราไปชนนั้นเขาก็อยู่ในเหตุการณ์ตอน ใช่เขาก็อยู่ใน
ที่บุรีรัมย์คือผู้ตายเนี่ยเขามาอยู่กับพ่อที่ฉะเชิงเทรา นี่นะฮะคุณพ่อก็ยังทำใจไม่ได้ส่วนคุณแม่ผู้ตายเนี่ยอยู่บ้านที่บุรี ค่ะ
รัมย์ ทันทีที่ร่างของผู้ตายไปถึงบ้านเกิดที่บุรี
รำอำเภอประโคนชัยครับ แม่นี่แทบล้มทั้งยืนเลย
คุณแม่สมบูรณ์อายุ สี่สิบห้า ปีร้องไห้ครับ

เพราะว่าสิ่งที่ลูกแม่เจอเนี่ยแม่บอกเลยว่ามันโหดเยี่ยมเกินไป
ลูกชายเป็นช่างที่อู่ซ่อมรถอยู่กับพ่อเขาได้ประมาณสักสองปี
ครั้งสุดท้ายที่คุยกับลูกคือเมื่อคืนวันศุกร์

คุณแม่บอกว่าคุยกันเรื่องเงินค่าแรง
ลูกชายก็บอกว่าเออแม่เดี๋ยวจะมีเพื่อนมาชวนหนูออกไปเที่ยวนะ

แม่ก็เตือนแล้วว่าอย่าไปเลยปกติลูกไม่ค่อยเที่ยวกลางคืนไงฮะ
แต่ก็ไม่คาดคิดว่าอาจจะแอบพ่อไปมั้ง
เพราะถ้าพ่อรู้พ่อก็คงห้ามเหมือนกัน
พอออกไปแล้วเนี่ยก็ไม่คิดว่าจะไม่ได้กลับมาอีกเลย
แล้วแม่บอกว่าปกติทุกวันเสาร์ลูกจะโทรมาคุย
ไม่คิดครับว่าเมื่อคืนวันศุกร์นั่นคือการโทรคุยครั้งสุดท้าย
โดยที่ไม่ได้มีการบอกลาไม่ได้มีการ บอกรัก
ไม่มีสัญญาณบอกเหตุอะไรล่วงหน้าเลยฮะ
มารู้อีกทีคือญาติบอกข่าวแม่ทำใจดีนะ
ติดใจสาเหตุการตายมาก
กลัวว่าจะเป็นการทำร้ายผิดคนหรือเปล่า
เพราะแม่มั่นใจว่าลูกแม่ไม่เคยไปมีเรื่องกับใคร
ในขณะที่ทางญาติของผู้ตายยังไม่ค่อยอยากจะเชื่อคำให้การของ

เพราะเขาสงสัยว่าเอ๊ะทำไมตอนที่ภูมิพัฒน์ถูกทำร้ายจนตาย
กริจที่ไปด้วยทำไมไม่ช่วยเหลือน้องเลย

แต่กริจเขาก็บอกว่าคือเขาก็ถูกเตะถูกตี
จนเขาเหมือนจะสลบเหมือดเหมือนกันเลยช่วยไม่ได้
แต่ญาติก็ยังไม่อยากปักใจเชื่อครับ
ถ้าเป็นไปได้หนูขอเป็นคนไปเอง

กินเหล้าก็จริงมีเพื่อนเยอะก็จริง

น้ำตาของแม่ครับ ที่ต้องการทวงคืนความเป็นธรรมให้กับลูก
อาของผู้ตายบอกว่าแม่ของนายกริช โทรศัพท์มาบอกเรื่องที่เกิดขึ้น
ก็ยังยืนยันว่าไม่รู้ว่าเกิดจากสาเหตุอะไรจริงๆ
เพราะกริจเองก็ยืนยันว่าเขาไม่ได้ไปมีเรื่องกับใครเหมือนกัน
แม่ของนายกฤษเดินทางมาร่วมงานศพของนายภูมิพัฒน์นะฮะ
ในขณะที่มันมีเรื่องราวนี้เกิดขึ้นด้วยครับคุณมิ้นคุณผู้ชม ค่ะ
น้องสาวคนละพ่อของผู้ตายอายุเพียงแค่เก้าขวบ
เขาบอกว่าเมื่อคืนเห็นเงาเดินอยู่ข้างบ้าน
แล้วเป็นเวลาไล่เลี่ยกันกับที่เพื่อนบ้านระแวกนั้นในบุรีรำ
ได้ยินเสียงคล้ายกับคนไออยู่ข้างบ้าน เสียงไอ ไอเหรอคะ
ทำให้แม่และทุกคนใน บ้านก็ เลยเชื่อว่าสงสัยดวงวิญญาณของภูมิพัฒน์จากหนุ่มได้อยู่บ่ฮะ
ผู้ตายเนี่ยอาจจะกลับมาที่บ้านแล้วหรือเปล่า
แต่อาจจะยังเข้าบ้านไม่ได้ อันนี้เป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลนะฮะ
ก็เดี๋ยวคงต้องทำตามขั้นตอนพิธีทางศาสนาและตามความเชื่อกันต่อไป
เดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าทางคดีทันทีที่จับคนร้ายได้
รวมถึงปมเหตุที่แท้จริงเดี๋ยวรายงานให้ทราบต่อไปครับ